ที่จังหวัดสงขลากันนะครับ
มีภาพเหตุการณ์โจรกระชากระเป๋า
ก็ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะครับ

จากภาพจะเห็นว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์สีแดงดำ
ขี่ตามรถเก๋งคันนี้มาตั้งแต่ออกมาจากบ้าน
ขี่ตามมาเรื่อยจนกระทั่งรถเก๋งคันนี้ได้ขับมาจอดริมถนน
แล้วก็นางสาวพัทรวรรณโคสโกอายุ สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นคนขับรถเก๋ง
ลงจากรถพร้อมกระเป๋าถือที่อยู่ในมือเพื่อที่จะไปซื้อของ

จังหวะที่คนร้ายขี่รถเข้ามากระชากระเป๋าไปทันที
จนนางสาวพัทรวรรณเกือบหกล้มเพราะพยายามที่จะยื้อกระเป๋ากับคนร้ายนะฮะ
แต่สุดท้ายคนร้ายก็ได้กระเป๋าไปแล้วขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมาบริเวณริมถนน
สุพัสารรังสรรค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ซึ่งภายในกระเป๋ามีเงินสด สี่พัน บาท โทรศัพท์มือถือ หนึ่ง เครื่อง ไอแพด หนึ่ง เครื่อง
และหลังเกิดเหตุผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความต่อตำรวจสพหาดใหญ่
โดยมีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องติดรถยนต์
ตำรวจโรงพักหาดใหญ่แกะรอยจากภาพสืบทราบมาว่าหลังก่อเหตุ
ผู้ต้องหาแอบหนีไปกบดานที่บ้านเพื่อนในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่

ผู้ก่อเหตุก็คือนายสุวรรณชาติละอองแก้วอายุ ยี่สิบแปด ปี
ให้การรับสาภาพว่าที่ลงมือก่อเหตุเพราะว่าจะนำเงินที่ได้ไปซื้อยาเสพติดมาเสพกับเพื่อน
และจากการตรวจสอบประวัติพบว่านายสุวรรณชาติ
เคยถูกจับกลุ่มในคดีวิ่งราวทรัพย์มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปี ห้าเก้า
เพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากเรือนจำได้ห้าเดือน
แล้วก็กลับมาก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์อีกครั้ง
ตำรวจจึงแจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์ดำเนินคดีต่อไปนะครับ